ช่วงนี้มาเติมความคึกคักความสนุกกับครูสนุกกันหน่อยดีกว่า
คุณครูท่านนี้นะได้ฉายาว่าครูสนุกนะครับออกกำลังกายสอนเต้นให้เด็ก

เพราะว่าเขาออกคลิปชื่อว่าปาร์ต

แล้วเขาก็เต้นสอนเด็กเต้นแต่ดูท่าทางของครูสนุก

ตอนนี้นะฮะคลิปของครูสนุกเนี่ย
วันมีคนกดชมกดไลค์เข้าไปแล้ว
ทะลุหนึ่งล้านสองแสนครั้งนะครับ
แล้วครูบอกว่าช็อกเหมือนกันที่ตัวเองเนี่ย
โด่งดังอยู่ในโลกโซเชียลไม่คิดไม่ฝัน

ตอนนี้อาจจะดูเครียดแต่เดี๋ยวดูนะดูดู
นี่คือว่าที่ร้อยตรีณฤทธิ์สนั่นเอื้อ
หรือว่าครูสนุกวัยสามสิบเจ็ดปีนะครับ
ซักซ้อมท่าเต้นให้เด็กนักเรียน
ศูนย์สร้างสรรค์ศิลปะการแสดงร่วมสมัยแห่งภาคอีสาน
ประกอบเพลงปาร์ตแปดนะฮะ
เพื่อไปออกรายการทีวีช่องต่างอยู่นะครับ
จะพาเด็ก นี่เดี๋ยวดูครูนะ
เมื่อกี้ยังเบาช้าเขาฟังเพลงไปด้วยนิดนึ
เป็นไงล่ะ
ถ้าไม่เกรงใจนะคุณสุภาษาลาทำท่าเมื่อกี้ใส่หน้าจอ
อยากจะโชว์เหมือนกันแหละบางทีนะ
ดูจากคุณครูนี่เต้นสิบนักเรียนเต้นร้อยค่ะ

หลังจากที่ครูสนุกได้โพสต์คลิปครูซ่าท้าเต้น
ลงบนเฟซบุ๊คเมื่อแปดวันที่ผ่านมา
แล้วก็มีแฟนเพจทั่วประเทศความสนใจเข้าชมกว่าหนึ่งล้านสองแสนครั้ง
ซึ่งในคลิปวิดีโอครูสนุกหรือว่าครูซ่าท้าเต้น
ไปถ่ายทำตามสถานที่สำคัญต่างในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ด้วยท่าเต้นที่สนุกสุดเวียง
พร้อมกับเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลและก็ชั้นประถมอย่างตั้งอกตั้งใจ

โดนใจผู้เข้าชมเพจอย่างสนุกสนานเลย
ส่วนนี้บรรยากาศการซ้อมเราก็เก็บให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
โอ้โหสาวน้อยผมจุกเมื่อสักครู่นี้แอ่นเต็มที่นะคะ
สนุกบอกว่านักเรียนที่เต้นอยู่เป็นรุ่นที่ห้าแล้ว
ตั้งใจทำโครงการซุปตาฟันน้ำนมขึ้น
ซุปตาฟันน้ำนมน่ารัก

ทักษะศิลปะการแสดงนำไปพัฒนาบุคลิกร่างกายด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นประโยชน์ในการกล้าแสดงออกความมั่นใจ
ที่สำคัญให้เด็กใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ชื่อเพจครูซ่าท้าเต้น
ซักซ้อมท่าเต้นมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วนะครับ
ผู้ปกครองของนักเรียนบอกว่าที่ส่งลูกมาเรียน

กล้าแสดงออกใช้ชีวิตร่วมกับสังคม
ซึ่งก็ได้ผลเกินคาดเพราะว่าเด็กดูสิคุณ
สนุกมากส นุกมากนะคะพูดถึงศูนย์สร้างสรรค์ศิลปะ
การแสดงร่วมสมัยแห่งภาคอีสานที่จังหวัดอุดรธานี
น่าสนใจเป็นศูนย์เปิดใหม่ได้รับเงินสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
เปิดการเรียนการสอนมาแล้ว สอง ปี หก เดือน
มีครูสนุกเป็นหนึ่งในคุณครู
อกจากนั้นครูคนอื่นเขาก็สนุกเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะก็ได้รับแรงบันดาลใจ
จากพระราชดำรัฐของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในเรื่องของการขยับร่างกายและการออกกำลังกาย